ไปดูเรื่องที่เหล่าบรรดาลูกศิษย์ฮือฮากันมากเลย
ด้านหลังเรานะคะหลวงพ่อฉลวยคือท่านเนี่ยมรณภาพแล้วค่ะ
ปรากฏว่ามีพิธีพระราชทานเพลิงศพ
สิ่งที่ลูกศิษย์ไปถ่ายภาพได้เพราะคุณผู้ชมดู

หลายคนบอกแบบนั้นว่าเหมือน
เหมือนภาพเป็นภาพคล้ายใบหน้าคนที่มันเป็นภาพเปลวไฟมาค่ะ
จริงค่ะทุกคนสาธุกันหมดนะคะ
ภาพนี้เป็นรูปถ่ายนะคะที่ลูกศิษย์เนี่ยถ่ายมาได้ของพระครูสันติธรรมบาล
หรือหลวงพ่อฉลวยอายุ แปดสิบสาม ปี
ท่านเป็นอดีตเจ้าวาดวัดควนสะบัวที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ

แล้วอันนี้คือเป็นภาพที่อยู่ในระหว่างทำพิธีพระราชทานเพลิงศพ
เมื่อช่วงเที่ยงของเมื่อวานที่ผ่านมา
สร้างความฮือฮาได้มากเลยทีเดียวนะคะ
เพราะเปลวไฟที่ลุกชนขึ้นมามีรูปคล้ายใบหน้า
และลูกศิษย์บอกว่าคล้ายกับใบหน้าของหลวงพ่อฉลวยซะด้วย
ทางด้านของพระอิ้นค่ะพระลูกวัดเล่าแบบนี้ว่า
อันนี้เรามีภาพเปรียบเทียบให้ดูนี่นะคะหลวงพ่อฉลวยด้านขวามือ
คือเขาบอกว่าหลวงพ่อฉลวยเนี่ยท่านบวชมานานถึงยี่สิบเก้าพันศา
แต่สุดท้ายท่านมรณภาพนะคะช่วงดึกของวันที่สิบสองมีนาคมที่ผ่านมา
หลังจากเข้ารักษาตัวด้วยโรคทางเดินหายใจที่โรงพยาบาลทุ่งใหญ่
แน่นอนว่าเหล่าบรรดาลูกศิษย์ชาวบ้านเสียใจเป็นอย่างมาก
คณะกรรมการวัดก็จัดงานบำเพ็ญกุศลศพเป็นเวลาสิบวัน
ก่อนจะทำพิธีพระราชทานเพลิงศพไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
โดยขณะที่เปลวเพลิงกำลังลุกโชนปรากฏเป็นภาพอัศจรรย์ใจอย่างที่เห็น
และยังมีภาพที่เป็นภาพคล้ายเขาบอกว่าอันนี้เป็นคล้าย

กับหลวงพ่อฉลวย นั่ง สมาธิ คือภาพที่เป็นภาพคล้ายนั่งสมาธิเอาตรงๆดิฉันนะอาจจะดูไม่ค่อยออก อืม นี่ไงภาพเนี้ย
ถ้าคุณก๊อฟคุณเชอรี่หรือคุณผู้ชมดูออกลองช่วยกันสังเกต
ภาพนี้อีกภาพหนึ่ง ภาพนี้ลักษณะเหมือนนั่งสมาธิ ค่ะ
ลูกศิษย์ถ่ายเก็บเอาไว้เป็นที่ละลึก
เขาบอกว่าจุดที่เป็นลักษณะนั่งสัมผัสลักษณะตรง ควันน่ะคุณเห็นไหมโอ้โอ้โอ้โอ้
คือผมอันนี้อันนี้ส่วนตัวนะผมเห็นคือท่านห่มจีวร
แล้วเห็นศีรษะท่านกำลังคือท่านนั่งสมาธิแล้วหันหน้าไปทางฝั่งซ้ายของจอภาพ ค่ะ
เออแล้วท่านกำลังนั่งก้มหน้าอยู่แล้วมีมีเหมือนห่ม ท่อนล่างที่เป็นเปลวไฟ
เหนือเปลวไฟขึ้นไปข้างเสาของตัวเมน
นี่แหละหลายคนมองกันไปต่างนานาแต่เชื่อว่าเป็นความมหัศจรรย์
เพราะอันนี้ลูกศิษย์พูดว่าอาจจะเป็นลักษณะว่าท่านห่วงลูกศิษย์หรือเปล่า
จึงมาปรากฏให้เห็นแบบนี้
ชาวบ้านในพื้นที่บอกแบบนี้ว่าทุกคนเลื่อมใสสัทธาหลวงพ่อฉลวยเป็นอย่างมาก
เพราะท่านเป็นพระนักปฏิบัติและยังมีอิทธิฤทธิ์ในการปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
หลายคนเชื่อว่าภาพที่ปรากฏเป็นอิทธิฤทธิ์ของหลวงพ่อฉลวยจริง
เอาเป็นว่าจะอย่างไรก็ตามมันก็ดูเป็นภาพที่แปลกตาจริงนะคะ
แล้วแต่ความเชื่อนะคะของแต่ละคนด้วยค่ะ
ศิษย์ก็บอกว่านี่ท่านอายุแปดสิบสามปีบวชมายี่สิบเก้าพันศา
ก็เผื่อท่านจะให้โชคนะครับ